ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกันนะคะ
งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นประเด็นที่แหมไม่มองหน้ากัน
เรื่องของชาวนาที่บุรีรำค่ะตากข้าวอยู่เต็มถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วเส้นนี้เป็นเส้นที่ใช้สัญจรไปมา คนใช้รถใช้ถนนเขาบอกโอ้ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อ่า
เพราะว่าข้าวเต็มถนนแบบนี้แต่เขาก็เข้าใจชาวนานะขอว่า
แล้วก็พบภาพอย่างที่ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนี่แหละค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นทางเข้าออกหมู่บ้านบ้านจานนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกมีกรวยสีส้มมีสุ่มไก่แล้วก็ป้ายวางปิดกั้นปากทางเข้าหมู่บ้านอีกด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็เนี่ยค่ะ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็เข้าไปไม่ได้รถนะคะก็ไปไม่ได้
ชาวบ้านคนหนึ่งที่เช่าบ้านพักอยู่ในหมู่บ้านบอกว่าเข้าใจวิถีชาวนานะคะ
เพราะว่าครอบครัวเขาก็เป็นชาวนาแต่เขาพยายามขับรถวนไปออกทางอื่น
ทางก็มีข้าวเปลือกมาตากเอาไว้เหมือนกันก็คือไปไหนไม่ได้
แล้วก็ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้ก็เอาข้าวเปลือกมาตากเหมือนกัน
จะไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยก็ไม่กล้านะคะขอตากครึ่งถนนได้ไหมแบ่งทางให้รถหน่อย
จะได้ขับสัญจรได้นะคะ
พอดีช่วงนี้มันต้องมีต้องขนของต้องอะไรแล้วมันเข้าออกไม่ได้รถยนต์ต้อง
ต้องเอารถยนต์กลับไปแล้วก็ขี่มอไซค์มาอย่างนี้ค่ะ
แล้วได้ถามผู้นำชุมชนไหมครับชาวบ้าน ผู้นำ
ผู้นำเป็นผู้นำใหม่ค่ะยังไม่
ยังไม่ ใช่ใช่ยังผู้ใหญ่ บ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ยังไม่กล้าว่างั้นเถอะ แล้วได้ พี่เคยเข้าไปคุยกับเขาไหมครับว่าเขาทำไมต้องตากแบบเนี้ย
ยังไม่เคยคุยเลยค่ะได้แต่สงสัยมาเป็นอาทิตย์
ตั้งแต่มีการเกี่ยวข้าวอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ
ก็เลยจะสงสัยว่าทำไมทุกซอยตากครึ่งทางได้
ทำไมซอยตรงนี้เป็นซอยบ้านผู้ใหญ่ด้วยตัก
ซอยนี้ซอยบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยเหรอ ใช่ใช่
ไปดูฝั่งชาวนาบ้างนะคะคุณผู้ชมคุณนารีรัฐเนี่ยค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเอาข้าวเปลือกไปตากบนถนนลาดยางสายหลัก
แต่ปีนี้หน่วยงานรัฐห้ามเอาข้าวไปตาก
ก็เลยต้องมาตากตามถนนในซอยเนี่ยค่ะ
แล้วซอยที่ตากเนี่ยชาวนาเขาบอกว่ามันมีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง
ก็หมุนเวียนผัดกันตากขอความเห็นใจ
เพราะว่าปีหนึ่งทำนาครั้งเดียวตากอยู่ไม่แค่ไม่กี่วัน
ไม่มีเจตนาจะทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
ส่วนภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่ถูกอ้างถึง
ก็ยอมรับค่ะบอกว่าเอาข้าวเปลือกมาตากจริง
ซึ่งแจ้งไปที่กำนันแล้วว่าชาวนาขอตากข้าว

ตากเสร็จก็จะมีชาวนาคนอื่นวนเวียนมาตากหมุนกันไปนะคะ
ส่วนที่เอากลวยกับป้ายมาติดไว้ก็แจ้ง
เพื่อแจ้งให้ผู้สัญจรทราบไม่ได้ตั้งใจ
อย่างที่เข้าใจว่าจะปิดถนนเพราะว่ามีการเว้นช่องว่าง

แต่เธอบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าถ้ามีคนร้องเรียน
ก็พร้อมจะแก้ไขค่ะนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ชาวนาเนี่ย
คือจัดใหม่ให้ตากเลนเดียว
รถก็จะได้สัญจรได้ด้วยอันนี้ก็น่าจะ เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัย

คือเขาก็เข้าใจว่าชาวนาต้องมีที่ตากข้าว
ถ้าบนถนนก็สักครึ่งหนึ่ง อันนี้ส่วนใหญ่เขาทำกันแบบนี้นะ ครึ่งหนึ่ง

เพราะเมื่อสักครู่นี้ถ้าดูจากภาพผ่านได้แค่รถมอเตอร์ไซค์ ครับ
ขยับอีกนิดนึงก็จะได้ตากได้นะคะ
เพราะว่าก็ใช้เวลาไม่นานถ้าอย่างนั้นนะคะ